เขามีการแข่งขันของคนที่สายตาดีมีความแม่นยำ
ยิงทีไรก็เข้าเป้าเป๊ะมั่นเลย
มันเลยเป็นที่มาของคำว่ามือปืนชไนเปอร์
สไนเปอร์ แอบแบบซุ่ม
สไนเปอร์นี่ไม่รู้จัก ต้องสไนเปอร์ไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้ สไนเปอร์

คือเวลาเราพูดแบบเร็วๆเนี่ยนะเราก็จะแบบว่าเฮ้ย sniper sniper
แต่ถ้าเราพูดให้ชัดถูกต้องแล้วก็ต้องสไนเปอร์
ยิงปุ๊บเข้าเป้าปั๊บ แบบแม่น โอ้โห
สุดยอดเลยกับการแข่งขันในครั้งนี้ไปดูว่าเขายิงกันยังไง
ฮะ โอ้โห ลีลาไม่ธรรมดา
เหล่าบรรดาพลซุ่มยิง แม่นยังก็จับวาง จุดลงทะเบียน ยิงโกง
ยิงโกงสามสิบเก้าบาทยิงโกง
ไม่ใช่ยิงอากงอากงที่ไหนนะ ยิงโกง
ยิงโกงยิงโกงคืออะไร
คุณชนะค่ะ มันคือการยิงหนังกะติ๊กมันเป็นภาษาท้องถิ่นของเขาที่จังหวัดพยาว
บางคนบอกยิงโกงยิงโกงโอ้อากงนั่งอยู่บ้านตกใจว่ายิง
ไม่ใช่ยิงกงยิงโกง
นี่ครับที่นี่นะฮะวัดเชียงทองบ้านสาราตำบลท่าวังทองจังหวัดพยาว
เขาร่วมกันจัดการแข่งขันเนื่องในโอกาสงานทอดกระถิ่นสามัคคีที่วัดเชียงทอง
ช่วงนี้ที่วัดเขาจัดงานทอดกระถิ่นกันนะครับ
ที่นี่เขามีกฎกติกามารยาทในการแข่งขันอยู่ว่า

ผู้เข้าแข่งขันนะครับต้องจับสลากหาคู่ตามหมายเลข
หลังจากได้คู่แล้วแต่ละคู่ก็เข้าช่องเลยไปเตรียมยิงโกง ก็คือหนังกระติก
ด้วยกระสุนดินลูกโกงก็คือดินกลมที่เขาปั้นเป็นก้อนเนี่ยนะครับ
เล็งให้ดีแล้วยิงเข้าไปเนี่ยช่วงการจับสลักจับคู่กัน

อารมณ์คล้ายดวนจุดโทษของฟุตบอล

ใช่แล้วคือใครยิงแล้วแม่นที่สุดก็ชนะไปนะครับ
การแข่งขันในครั้งนี้ก็ได้รับความสนใจจากชาวบ้านมากมายเนี่ยเห็นไหมจังหวะของการยิงแต่ ละลูกรุ่นเด็กก็ มี น้องๆ หนูๆ ดูว่า แม่นไหมนี่ โ หนี่ นี่นี่ปั๊บปั๊บเลย เอ้ยแม่นมากโดนผ้าข้างหลังเลยที เดียว เอ อ ก็ต้องใช้เวลาในการฝึกรุ่น ใหญ่ขึ้นมาหน่อยค่ะ นี่นี่ปั๊บ เอ้ ยนี่ใบไม้ร่วงเลยนะ อะ อ่า เป็นไง หนึ่งสอง โอ้ ย เข้าเป้าบ้างก็มี แต่รุ่นใหญ่ขนาดนี้
ยังไม่หมดเพราะยังมีรุ่นเก๋าวัยเก๋าวัยดึกมาร่วมแข่งขันกับเขาด้วย โอ้โหเรียกได้ว่ามาทุกรุ่นทุกประเภทจริงๆอะสนุกสนานกันแบบนี้นะ ค่ะ

ดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ยิ่งเก่ายิ่งเก่าประสบการณ์
นี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งประเพณีการละเล่นท้องถิ่นของชาวล้านนา
ที่ปัจจุบันหาดูได้ยากนะครับแต่ว่าก็ควรค่าแก่การอนุรักษ์นะ
แล้วก็สืบสารให้กับคนรุ่นหลังต่อไปเพราะว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยนะ
ติดมือถือติดไอ้พวกแบบว่าไอพงไอแพด
จนลืมที่จะเล่นหนังกะติ๊กแบบนี้

ฝึกไว้ก่อนฝึกอยู่ฝึก
คือสมัยเด็กของผมเนี่ยไอ้พันนี้

เดี๋ยวยิงยังไงเข้าตาตัวเอง
มันดีดเหรอ เพราะเราถือด้านนี้เป็นด้ามไอ้ด้านนี้เป็นหนังยาง นี่ เราถืออย่างนี้ ไม่น่าโตมาแบบเนี้ยดิฉันเข้าใจแล้ว โอ้ยเนาะ อ๋อเด็กๆเป็นอย่างนั้นนี่เอง เด็กๆน้องๆหนูๆที่ดูเนี้ยอย่าเอาคุณชนะพี่ชนะนี่เป็นเยี่ยงอย่างนะ
ที่มันดีนะลูกนะหนูก็จำอะไรที่มันไม่ดีนะหนูดูแล้วหนูก็ไม่ต้องจำโชคดีแค่ไหนที่วันนี้เปิดเทอม

ดีที่พ่อแม่ผู้ปกครองดูแทน

คุณผู้ชมแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมดีนะ
ที่ให้ผู้สูงอายุหรือว่าเด็กเขามารวมกลุ่มกัน
ทำกิจกรรมฝึกสมาธิด้วยนะอะไรแบบนี้